รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
มูไนท์ สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power
ครับคุณผู้ชมครับเอาละครับหนึ่งชั่วโมงนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
หนึ่งชั่วโมงความเชื่อในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

ในค่ำคืนนี้คุณมีเลขอะไรที่คิดว่าเป็นเลขที่ดีสำหรับคุณ
เลขดีสำหรับผมเหรอฮะผมบอกไม่ได้
เลขที่คุณรู้สึกว่าเจอเลขนี้แล้วไม่ถูกกับคุณเลย
ไม่ถูกกับผมเลยเหรอฮะผมไม่ชอบเลขเจ็ดกับเลขสาม
เคยมีประสบการณ์ตรงไหมฮะว่า เคยต้องสูญเสียเพราะเลขนี้เลขนี้เลขนั้น
ไม่มีคุณมีไหม คุณชอบเลขอะไร

ชอบแล้วรู้สึกว่ามันดีตัวเองชอบเลขแปดกับเลขเจ็ด
ชอบเลขแปดกับเลขเจ็ดและเลขที่ไม่ชอบเลยเลขอะไร

อันนี้คือความคิดของตัวเอง แต่บางคนเนี่ยคุณชอบเลขเก้าไหม

แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้เราไปเจอมาจากเฟซบุ๊คที่มีการแชร์กันสูงเหลือเกิน
เป็นภาพวันรับปริญญาของเด็กคนหนึ่ง
แต่แขกรับเชิญของเราในวันนี้ ทั้งหมด คือครอบครัวเขาไม่มีใครมีชีวิตอยู่
และทุกคนจะต้องสูญเสียกับเขาพร้อมเลขเก้า

ขอต้อนรับน้องเบนหรือคุณอานนท์บัวพาฮะ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับคุณเบน

เนื่องจากภาพภาพนี้ที่มีการแชร์เยอะเหลือเกิน

ของน้องต้องถามก่อนตอนวันที่ถ่ายรูปวันรับปริญญาเนี่ยทำไมถึงเอารูปครอบครัวมาถ่ายอย่างนี้หมดเลย
จริงแล้วผมรู้สึกว่าวันรับปริญญาครับมันเป็นวันสำคัญของทุกๆคนอยู่แล้วครับในวันที่เราเรียนจบ
แล้วก็ทีนี้คือที่ผ่านมาครับเราก็จะเห็นรุ่นพี่เวลาที่เขามางานรับปริญญาของตัวเองครับ
เขาถ้าเกิดว่าคุณพ่อเสียคุณแม่อยู่ก็เอากรอบรูปคุณพ่อมาถ่ายกับคุณแม่อะไรประมาณนั้น
ตัวเราเองก็รู้สึกว่าวันรับปริญญาเราก็อยากถ่ายรูปกับครอบครัวเราเราก็เลยเตรียมกรอบรูปของทุกคนไปถ่ายด้วยในวันนั้นครับ

ประมาณสองปีที่แล้วครับที่ผมจบมาปีนึง

ในรูปนี้ถ้าจะดูจริงมีทั้งหมดห้าคน

คุณพ่อคุณแม่พี่สาวสองคนแล้วก็พี่ชายอีกคนนึงครับ ครับ คุณพ่อ

แม่ พี่สาวสองคน พี่ชายคนหนึ่ง เสียชีวิตหมดแล้ว ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ

แต่ว่าทางพี่สองคนคือทางพี่ปุ้ยกับพี่เปิ้ลเนี่ย
เสียชีวิตตั้งแต่ก่อนที่ทางคุณเบนจะเกิด

ก็ได้ฟังจากแม่เล่า มาว่าทั้งสองเนี่ยเสียชีวิต
เพราะว่าโดนรถชนวันวาเลนไทน์

วันนั้นเขาจะกลับบ้านไปหาแม่แล้วก็คือขับจักรยานสองคน
แล้วก็ที่ทราบคือโดนรถสิบล้อชนครับ

ตอนนั้นน้องคงยังจะเด็กมากก็ไม่ได้รู้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ทุกวันนี้มีเพื่อนสนิทคุณแม่ยังยังอยู่ใช่ไหมฮะ

เพราะฉะนั้นเราจะเชิญเพื่อนสนิทของคุณแม่มาเลยแล้วกันที่จะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

สวัสดีครับคุณดิ่งครับ เชิญครับ

เป็นเพื่อนสนิทของคุณแอ๊วนะฮะ

เมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่คือหลังจากที่น้องสองคนเสียก็ย้ายครอบครัวมาอยู่ที่กรุงเทพ

ก็เราก็ได้สนิทกันเป็นแม่บ้าน

ก็ทำงานอยู่ที่คอนโดที่ที่บ้านอยู่ที่ตรงนั้น
ก็สนิทคือสนิทกันทำเขาเรียกอะไรแอ๋วซักผ้า
รับจ้างซักผ้าเราก็จะช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม

คุณพ่อคุณแม่ของเบนทำงานอะไรครับขอโทษ
คุณพ่อเป็นต้นกลเรือเรือสินค้าที่ปีนังค่ะ
แล้วก็ ต้นกลเรือนี่เป็นรู้สึกจะรองจากกัปตันเรือนะคะ
นั่นแหละค่ะเขาจะทำหน้าที่ตรงนั้น
ย้อนเหตุการณ์ไปหน่อยว่าอะไรเกิดขึ้นกับ
ตัว เด็กผู้หญิงสองคน อ่าฮะคือน้องปุ้ยกับน้องเปิ้ล ครับ เมื่อกี้ที่พี่หนุ่ม เด็กผู้หญิงสองคนเนี่ย เปิ้ลสองคน
คุณปู่จะไปรับแต่ทีนี้ว่าน้องเขากลับก่อน
สอง ค่ะ สองคนเลยเหรอฮะ แล้วเสียชีวิต
เสียชีวิต เพราะคนคนรู้สึกจะเป็นปุ้ยเสียชีวิตก่อนแล้วก็เปิ้ลก็ตามมา
ครับผมอายุเท่าไหร่ฮะตอนที่เสียชีวิต
ปุ้ยเก้าขวบเปิ้ลรู้สึกจะเจ็ดขวบ

นี่ก็คือรูปของ น้องปุ้ยกับน้องเปิ้ลถูกไหมครับ
อันนี้คือน้องปุ้ยเนี่ยตอนนั้นเก้าขวบ น้องเปิ้ลนี่เจ็ดขวบ
ถูกไหมครับซึ่งเป็นสองท่านแรกที่เสียชีวิตในครอบครัว
ในที่สุดครอบครัวของเขาย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ

ก็คือคุณแบงค์ กับเบน กับเบน
คือตอนที่น้องแบงค์อายุได้เก้าขวบ

ตัวทั้งคู่เนี่ยนะเพื่อที่จะไปหาคุณพ่อที่ภูเก็ตถูกไหมฮะ
แต่ตอนนั้นเองเนี่ยเบนเนี่ยกระชากระเป๋าพี่ชายไม่ยอมให้ไป

ไม่ได้ไปกับพ่อก็คือคงจะกลัวหรือเปล่า

แต่ความจริงทั้งคู่จะต้องไปด้วยกันทั้งคู่

เขากลัวอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน

เหตุการณ์ที่ไปกระชากกระเป๋าพี่ ใช่

ดึงแล้วร้องคือไม่ไป

ท้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นครับ
หลังจากไปวันเดียว
เช้าขึ้นมาก็เรือระเบิดค่ะ
เรือในที่นี้คือเรือที่คุณพ่อ

ทำงานอยู่แล้วก็ทางคุณแบงค์
น้องแบงค์เนี่ยได้มีการลงเรือของคุณพ่อไปด้วย
เกิดเหตุเรือระเบิดนะฮะนะครับ
เป็นเรือยอชไหม้นะฮะจมทะเลภูเก็ตเนี่ยนะครับ
พอเรือระเบิด เราเองก็ได้ยินข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

คือแม่เขาก็โทรมาบอกด้วย

บอกว่าพี่ต่อยกับแบงค์ตายแล้ว

คือสามีเขากับพี่ชายของน้องเนี่ยตายแล้ว

แล้วก็พากันขับรถไปเพื่อที่จะรับรับศพ

คือพอเรือระเบิด
ตอนแรกเลยแบงค์เนี่ยยังไม่ได้

มีเพื่อนของพ่อที่ชื่อยอดที่พาไปนี่แหละค่ะ
เขาอุ้มขึ้นมาจนถึงดาดฟ้าแล้ว

จะอยู่กับพ่อแล้วแบงค์ก็วิ่งลงไปเลย

เกือบจะรอดชีวิตแล้วแต่กลับไปหาคุณพ่ออีกครั้งหนึ่ง

รู้จักปฏิกิริยาของแม่ครับ
คือแม่แม่เสียใจแบบเสียใจมาก
แล้วก็เหมือนแบบจะไม่ได้สติครับคือ

คือจะสังเกตจากแม่มากกว่าตอนนั้น
คนที่พาพี่ชายไปกับรอด

แต่สิ่งที่อยากจะ บอกคุณผู้ชมว่าเรื่องที่มันแปลกมากคือว่า
พี่สาวเสียชีวิตตอนนั้นคือ

นั่นคืออาถรรพ์เลขเก้าหนึ่งที่คุณคิดนะฮะ
ก็คือทางคุณแบงค์พี่ชายคุณ

แม่ของเขา ไปรับศพ กลับไม่เจอแม้กระทั่ง

ทั้งพี่ชายน้องเขาแล้วก็ทั้งพ่อเขา

คือพอมันเป็นไฟเบอร์ล้อมก็คือ
หุ้มไปในนั้นเลยก็คือจมทะเลไปเลยค่ะ
แล้วอันเชิญวิญญาณกลับมากันยังไงกันล่ะ
ทางบริษัทนะคะเขามีการ เอาเรือออกไปทะเลค่ะ

แล้วก็กลับกัน
ตอนนั้นเห็นบอกว่าการจัดพิธีศพเนี่ย
ต้องให้พระเนี่ยปั้นเป็นรูปปั้น

ในวันนั้นก็คือจัดพิธีศพปกติเลยครับ
เพียงแต่ว่าในโรงครับเราจะไม่มีศพ
แต่ว่า พระท่านจะปั้นเป็นรูปปั้นของพ่อกับพี่ชายอยู่ในโรงแทน
คือศพเราไม่สามารถกู้กลับคืนมาได้

ปั้นด้วยอะไรรูปปั้นปั้นมาจากอะไร

แต่ว่ารู้คือปั้นปั้นพระท่านปั้นเหมือนมากครับ
ก็คือเปิดเปิดลงมาก็เป็นปกติอะค่ะ

ก็คือถือว่าเป็นอาถรรพ์เลขเก้าที่คุณรู้สึกถูกไหมฮะ
คือพี่สาวเสียชีวิตตอนเก้าขวบ
แล้วก็มาพี่แบงค์พี่ชายก็เก้าขวบอีก

วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ด
คือจริงๆตามข่าวเนี่ยจะลงว่าวันที่
แต่ว่าเลยเที่ยงคืนไปแล้วคือ เวลาที่เกิด ขึ้นคือตีสอง ตี สอง

เรื่องราวของน้องนี่ ทำไมถึงเป็นเลขเก้าหมด

แต่ว่าพอเราเริ่มโตขึ้นก็แบบมีคนมาเล่า ให้ฟังเรื่อย
ก็เลยลำดับเหตุการณ์มันก็มีความใกล้เคียงกับเลขเก้า
ชีวิตกับเลขเก้าของเด็กคนนี้ยังไม่จบนะฮะ
เมื่อถึงอายุตัวเองเก้าขวบ

ช่วงนั้นผม อายุประมาณเก้าขวบครับ
ก็คุณแม่เสีย

ช่วงนั้นคือแม่ขายของขายยำตามหน้าโรงงานใช่ไหมครับ
แล้วก็เหมือนอาการท่านป่วยป่วยขึ้นเรื่อยครับ
ท่านเป็นคุณหมอบอกว่าเป็นวรรณโรค
ช่วงที่ป่วยเนี่ยคือเปลี่ยนวิธีเลี้ยงคุณเบนเลย
ใช่ครับก็คือปกติแล้วแม่อย่างที่ณติ่งเล่าให้ฟังว่าแบบแม่รักลูกมากเลย

ใช่ครับก็คือจะ ดูแลลูกอย่างดี จะดูแล
แต่ว่าพอเหมือนแม่เริ่มป่วยครับ
แม่เขาเริ่มหัดให้ผม ทำงานบ้าน
วาดบ้านล้างจานซักผ้าและแม่ป่วยก็คือให้พาแม่ไปอาบน้ำ
เหมือนเปลี่ยนให้เราเริ่มดูแลตัวเองรีดผ้าเอง

น้องเบนบอกน้องเบนจะไม่มีวันลืมไปจากชีวิตนี้เลย

คือวันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ผมก็คือป้อนข้าวแม่ปกติครับ
ตอนนั้นแม่เหมือนไม่ค่อยมีแรงแล้วผมก็ป้อนข้าวแม่
และแม่ก็คุยเล่นกันกับผมครับ
แล้วก็อยู่ดีแม่ก็เห็นแมลงวันมาตอม
แม่ก็พูดประมาณว่า เนี่ยเบนดูนะแมลงวันมาตอมแม่แล้วเดี๋ยวแม่ก็ไปแล้ว
หมอก็ให้ผมเป็นคนไปปิดตาแม่

ใช่ครับแม่เสียชีวิตแล้วก็นอนลืมตา
เราปิดตาแม่แต่ ตอนที่เราปิดไปแม่ตาไม่ปิดด้วยครับ
แต่คุณติ่งคิดว่าที่น้องเบนรอดมาเนี่ย มีอีกสาเหตุหนึ่ง คือการยกลูกให้คุณติ่ง คือ

จะเขียนเป็นเบนเป็นเด็กชายเป็น
นี่แหละทำให้เราเป็นไงไม่ตาย

เราคงจะสรุปเลขเก้าว่าเป็นเลขอัปมงคลไม่ได้นะ
มันอาจจะเป็นดวงเฉพาะของครอบครัวนี้ก็ได้นะ

เขาเลยกลัวไอ้เนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะต้องมีเรื่องใหญ่กับชีวิตเขาอีกเหมือนที่เขาเจอมาตลอดชีวิต

คนเนี่ย ถ้าปรารถนาในผลแห่งกรรมดีมันก็ต้องสร้าง กรรมดีคือความดี
ดวงเธอดวงกินผัวกินลูก